ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าณเวลานี้กลายเป็นปัญหาปากท้องเป็นหลักใหญ่
การคิดนอกกรอบคิดต่างของผู้พันตุ่นเนี่ย
มันคือจุดเด่นที่ทำให้พรรคไทยสร้างไทยตัดสินใจเอาคนนี้ลงผู้ว่าค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้ว่ามหานคร Street Talk นะครับพบกับผมอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์
ไม่เคยทำจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ที่สำคัญก็คือคนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสสก็เป็นมาแล้ว
ทำงานทางด้านการเมืองก็ทำมาแล้วแต่อยากเป็นผู้ว่ากทมจริงๆ
ติดตามเลยนะฮะไปพบกับเขาแบบถึงตัวถึงใจ
นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีครับ
วันนี้คุณสิทธานัดให้ผมไปหาแถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับ
บอกว่าที่นั่นเขามีโครงการที่จะพัฒนาหากได้รับเลือกให้เป็นผู้ว่ากทม.
น่าสนใจนะครับว่าโครงการนั้นจะคืออะไร
จะช่วยทำให้ชาวกรุงเทพตัดสินใจลงคะแนนเสียงให้เขาหรือไม่

ท่านผู้ชมครับตอนนี้นาวากาศตรีสิทธาพาผมมาอยู่ตรงนี้เขาเรียก
ใต้ทางด่วน เอกมัยรามอินทราที่คนกรุงเทพรู้จักดีอยู่แล้ว ครับเอกมัยรามอินทรา ครับ
ซ้ายรถก็ติดขวารถก็ติด ผู้การปุ่น และ ครับใช่แล้ว ก็
ยังไงฮะเนี่ย เขาเข้าใจว่าตรงเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาการจราจร
ของกรุงเทพมหานคร หรือว่าของการทางพิเศษ ครับ
แต่ผมจะบอกว่าลองมาดูครับพื้นที่ข้างล่างซึ่งรถสามารถวิ่งได้
เขาอยู่ๆก็เอามาทำเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า

พอมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วมายืนอยู่ข้างในอะ เออมัน ครับ

ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย อ่า

แล้วคนที่สามารถจะวิ่งถนนข้างล่างฟรีๆได้

ถ้านาวากาตรีสิทธาได้เป็นผู้ว่ากอทม.
เราจะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะทำยังไง

คนกรุงเทพที่อยู่ ฝั่งเหนือ
เหนือแล้วก็เฉียงไปทางด้านตะวันออก ครับ
คือพื้นที่ หนองจอกมีนบุรี คันนายาวสะพานสูงอืม
รวมถึงสายไหม บางเขน ครับ

เขาต้องไปอ้อมจากตรงนี้นะครับ
ต้องอ้อมไปที่ถนนวิภาวดีหรือถนนพหลโยธิน

ให้สามารถที่จะมีรถโดยสารเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ย

ฝั่งนู้นครับฝั่งดอนเมืองฝั่งด้านเหนือที่ใช้วิภาวดี
มีประชากรอยู่ประมาณสักสองแสนกว่าคน ครับ
มีรถเมล์วันหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กว่าเที่ยว
ประชากรตรงนี้เจ็ดแสนกว่าคน อ่า

แล้วก็ถ้านับจากเขตอื่นๆที่จะมาใช้ตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย

แต่มีรถเมย์ตรงนี้อยู่แค่สองร้อยเที่ยวเท่านั้น

เหมือนรถรถแทรมรถในสนามบินที่วิ่งส่งคน

ไม่ไปเพิ่มมลภาวะให้กับกรุงเทพ

พื้นที่ด้านข้างสามารถเป็นเลนจักรยานได้ อืม

เป็นสนาม street soccer ให้เด็กมาเล่นได้ อืม

คุณสิทธาบอกว่าจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากรทมไม่เคยทำ

อยู่ๆถนนวิ่งบนดินไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย

ผู้ว่ากรทมในอดีตไม่เคยทำ ครับ

ครับ ไม่มีการให้บริการเรื่องขนส่งสาธารณะ

จะเป็นการที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง

คุยกับนาวากาตรีสิทธาอยู่นะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณหญิงสุดารัตน์ฮะ

โอ้โหคุณหญิงคุณหญิงสุดารัตน์เป็นยังไงบ้างฮะ
เท่าที่ไปดูการหาสงหาเสียงลงพื้นที่ของนาวาอากาศตรีสิทธา
ก็การตอบรับดีนะคะ หมาย ถึงว่า เอ่อ พี่กับพี่ปุ่นก็จะแยกกันเดิน นะ อืมครับ
พี่ก็จะไปแบบ เอ่อพบชาวบ้านเก็บละเอียดของพี่ปุ่นก็จะมีไปเรื่องของเนี่ย
จะมีสัมพงสัมภาษณ์เยอะหน่อย แล้วก็ก็จะไปลงพื้นที่ ครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้ไปพร้อมกันมากนัก อ่าแต่ว่าที่ไปเดินตามหลังพี่ปุ่นเนี่ย อืม

ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมาดูสิว่าโอ้โหมันโล่งโจ้งอย่างเงี้ย
แล้วเสียพื้นที่ไปเปล่าๆเลย แล้วก็สิ่งที่เขาทำมันมีอยู่
ตัวอย่างที่เห็น ตั้งแต่เขาเป็น ประธานบอร์ดการท่าครับ
มันก็เป็นที่อย่างนี้แหละรกร้างว่างเปล่าริมรอบสนามบินสุวรรณภูมิ
เขาก็มาทำเป็นสนามจักรยาน เอ่อตอนนี้ขึ้นอันดับโลกแล้ว นะ เหรอฮะ
เรียกสนามสกายเลนแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนาม
เป็นสนาม เจริญสุขมงคลจิต
ตอนนี้สนามเนี่ยขึ้นอันดับโลกแล้ว นะติด top three ของโลก ครับ
เดี๋ยวเดทที่หนึ่งบ้างที่สองบ้าง
คนจากเมืองนอกเนี่ยหอบจักรยานเพื่อมาขี่ไอ้สนามเนี้ย
เนี่ยคือการคิดต่าง วันนี้ผู้ว่ากทมเนี่ย
เราไม่จำเป็นที่ต้องได้พวกเทคนิค แต่เราต้องการนักปฏิบัติ อืม อื
แล้วก็คิดนอกกรอบ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นคนอื่นก็บอกโอ้ยมันไม่ได้หรอก ครับ
เพราะว่ามันอยู่ใต้เขตทางมันนู่นมันนี่อ่า
แต่สำหรับสิทธาคิดต่างและคิดว่าทุกหน่วยงาน
ก็ต้องอยากจะให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้น
ก็ขอความร่วมมือกันเขาทิ้งเปล่าๆแบบนี้
เป็นที่ทิ้งขยะนะเรามาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการเดินทาง
รู้เปล่าว่าคนในแถบนี้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะ อ่า
มันติดมากนะรถมัน ติดมากนะ ติดมากแต่ถ้าเราคิดดูว่ามีรถเหมือนรถรถไฟฟ้าอีกเส้นหนึ่งอะ อื
แต่เป็นรถเมล์ ที่วิ่งต่อกันนะเดินทางไปได้ถึงเอกมัยเลยเนี่ยครับ
คนจะใช้มหาศาลเลย แล้วก็โดยเฉพาะเขตสายไหม
ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เรียกว่าพื้นที่บอดอะ พื้นที่ที่หาที่ที่ออกยากมาก อืม
ก็จะสามารถวิ่งจากเขตสายไหมไปถึงเอกมัยได้ทันทีเลย
เชื่อว่าอย่างพี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นนักปฏิบัติ ไม่ใช่คนที่ มีแต่ภาพ ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ จะพร้อมที่จะไปขอความร่วมมือ
เดินไปขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆได้
แล้วยังมีอีกตั้งกี่จุดตั้งหลายจุด

จุดนี้หมายถึงว่าแอเรียใหญ่นะหลาย เขต อ่า แบบนี้จะ
จะมีอีก ห้าหก จุด แต่อันนี้คือจุดที่ใหญ่ที่สุด ครับ
และทำได้ง่ายที่สุดใช้งบประมาณน้อยที่สุด
ซึ่งถ้าเกิดคิดอย่างที่กทมทำมาโดยเอาเอกชนมาทำเนี่ย

แต่เราจะดูวิธีที่คนกทมได้ประโยชน์สูงสุด อืม
แล้วก็สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้เร็วที่สุด

ลงทุนไม่ถึงพันล้านนี่เหมือนกรทมลงทุนให้ประชาชนเลย
และเก็บค่าโดยสารแค่สิบบาทตลอดสาย

เดี๋ยวจะขอตามผู้พันปุ่นคุณหญิงหน่อยด้วย

ไปดูว่าเออไปเจอประชาชนเขาจะว่าอะไรยังไงบ้าง
คิดว่าการเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยที่กำลังจะเลือกตั้งกันเนี่ย
เขาควรจะเข้าไปเพื่อแก้ไข
เพื่อสร้างเพื่อซ่อมหรือเพื่อพัฒนามันควรจะทำอะไรยังไง

คือผมว่า ต้องมีการคิดที่แตกต่างจากของเดิม

ตลอดเวลาเนี่ยคำถามของคนกทม.
สิ่งที่ติดใจคนกทมก็ยังเป็นสิ่งเดิม
ผมถึงบอกว่าผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ ครับ

ก็ นโยบาย เราจะแก้ไขปัญหารถติด แบบนี้จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบนี้เหมือนเดิม อืม
ก็พูดอยู่นั้นมาเนี่ยอันนี้มันตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่รถติดมาก็ต้องมีเกือบร่วมยี่สิบปีแล้วอะ
นี่อะไรคือสิ่งที่บอกว่าเราจะทำในสิ่งที่ว่ากทมไม่เคยทำ อ่า
อันนี้เป็นโครงการเล็กๆอันหนึ่งนะ เดี๋ยวอีก สองสาม วันเนี่ย ครับ
ผมจะบอกเรื่องการแก้ปัญหาที่มันค้างคาใจคนกทมแล้วแก้ไม่ได้
ทั้งในเรื่องน้ำท่วม เรื่องการแก้ไขปัญหาขยะเรื่องอะไรต่าง อืม

คือพวกนี้ก็เข้าไปแก้เข้าไปทำแน่ๆแต่พัฒนาด้วยประมาณนี้ป่ะ
ใช่เอางี้ดีกว่าพี่เคยลงผู้ว่าแข่ง กับท่านสมัครแล้วแพ้ท่านสมัคร อ่า อ่าใช่
เมื่อปี สี่ห้า แผ่นพับพี่เนี่ยนะ ยังใช้ได้หมดเลย แผ่นพับพี่ตั้งแต่ปี สี่ห้าครับ ยังใช้ได้หมดเลย
ใช้คำว่าวัฒนธรรมนำนำนำเศรษฐกิจ มีมีผิดกันแค่ข้อเดียว นอกนั้นเหมือนหมด อ่า ครับ
ปัญหาเดิมไม่เคยได้รับการแก้ไขเลย เพราะฉะนั้นต้องไปข้างหน้าใช่ไหม
เดินข้างหน้าแล้ววันนี้ เราจำเป็นค่ะ ที่ต้องได้ผู้ว่าที่คิดต่างคิดนอกกล้าคิดนอกกรอบ
ถ้ามามัวแต่ว่าโอ้ตรงนี้ก็ติดระเบียบจะเดินรถเองก็ไม่เดิน รถไฟฟ้าไม่กล้าทำอยู่แบบนี้ ครับ
คนกรุงเทพก็จะจมกับปัญหาอย่างนี้แบบเดิมเพราะฉะนั้นการคิดนอกกรอบคิดต่างของ เอ่อผู้พันปุ่นเนี่ย อืม
มันคือจุดเด่นที่ทำให้พรรคไทยสร้างไทยตัดสินใจเอาคนนี้ลงผู้ว่าค่ะ
ลูกสาวคุณหญิงสุดารัตน์มาช่วยคุณแม่ด้วย ผู้ว่าสิทธา ค่ะสิทธาครับนตสิทธาครับ
เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คนได้รู้จักไทยสร้างไทยในถนนการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามติดผู้สมัครผู้ว่ากทมหาเสียงจริง
พอขึ้นรถมาอย่างนี้เราเราก็เป็นเวลาก่อนที่จะไปถึงอีกจุดหนึ่งยังไง
เป็นเวลาพักผ่อนเวลาเวลาได้ตากแอร์เพราะเปียกเปียกหมดทั้งตัว

ถ้าเดินลงพื้นที่นี่นี่บิดเป็นน้ำได้เลย
ต่างกับตอนหาเสียงเลือกสสยังไงพี่ปุ่นที่ตอนเคยเป็นสสเขต

ถ้าถ้าการหาเสียงนะครับจะต่างกันคือเลือกสสเนี่ย
เราต้องการคะแนนอย่างกรุงเทพเนี่ยถ้าได้ได้มันก็จะมีคะแนนพื้นฐานอยู่แล้ว
เราได้เพิ่มอีกหมื่นคะแนนสองหมื่นคะแนนเนี่ย เราชนะละ
ของเขตใช่ไหมเพราะ มันเขต ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เพราะมันเขตเขตมันเล็กไง
สามสามหมื่นคลองเตยเนี่ย สามหมื่นคะแนนนี่ชนะลอยละ

ครับ เพราะว่าเพราะว่าก็คะแนนในเฉพาะเขตคลองเตยนะมันก็จะประมาณอย่างนี้
ถ้าเราทำแบบนั้นสมมติเราเจอวันหนึ่ง
เราได้คะแนนมาพันคะแนน สามสิบ วันก็ได้ สามหมื่น

มันก็ต้องเป็นอีกสไตล์หนึ่งจะต่างกัน
ผมแบ่งแบ่งวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นสามระดับ ครับ
คือผมเปิดเผยว่าผมลงในนามพรรคไทยสร้างไทย อ่าใช่
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเป็นพรรคที่สร้างใหม่
ยังไม่มีสอสอในพักเลยแม้แต่คนเดียว
แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่พรรคไทยสร้างไทยจะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
มันเป็นทางออกเป็นทางรอดของประเทศจริงๆ
และก็เราก็มองว่าบุคลากรที่อยู่ในพรรคของเราเนี่ย มีคุณภาพ ครับ
เรามีประธานพรรคเป็นคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์
ซึ่งทำการเมืองมา สามสิบ ปีแล้ว แล้วก็ขยันเสมอต้นเสมอปลายมา สามสิบ ปี
ไม่ได้เป็นนักการเมืองแบบที่เขาบอกว่าก่อนเลือกตั้งสองเดือนก็มาเดินไหว้ประชาชนแล้วก็หายไปเนี่ย
ไม่ใช่ก็เลย เพราะว่าทำงาน ยี่สิบสี่ทับเจ็ด เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเลย

แล้วก็อยู่อย่างนี้มา สามสิบ ปีแล้ว เราเชื่อว่าเรามีจุดแข็งตัวผมก็เป็นอดีตสสกทม
ก็ได้รับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากนั้นก็ยังทำงานโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ช่วยอยู่เบื้องหลัง ครับ

ถ้าเราชนะผู้ว่ากทมเราได้ใช้ทันทีเลย อืม
นโยบายที่เรานำเสนอก็สอดคล้องกับนโยบายของพรรค
เราก็สามารถที่จะนำมาใช้กับกทมคือการจัดส่วนราชการของกทม
ไม่ได้ต่างจากการจัดส่วนราชการกระทรวงทบวงกรมของประเทศเลย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำมันก็คือในเวเดียวกันในทิศทาง เดียวกัน อืม
กรอบกรทมก็จะแคบกว่าหน่อย

เพราะฉะนั้นในบางนโยบายเนี่ยเราเสนอในกรอบของประเทศ

แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราได้เข้าไปก็จะไปเสริมกับนโยบายของของพรรค
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างบำนาญประชาชน สามพัน บาทเนี่ย ครับ

Branding แล้วล่ะว่าเป็นเป็นไทยสร้างไทยเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ทำ

กทมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น

จะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ
แล้วก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ
เมื่อก่อน หกสิบ นี่ปลดเกษียณเพราะอายุมากทำงานอาจจะไม่ค่อยไหวละ อืม
ปัจจุบันไม่ใช่ ปัจจุบันแข็งแรง อืมถ้านับเกษียณ ผมอีกสามปีเกษียณนะ ใช่ ถูกต้อง
โหยังแข็งแรงอยู่เลย โอ้ผมยังไปขี่จักรยานไปวิ่งตามสวนสาธารณะบ้าง
อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะเวียนไปเรื่อย แล้วผมจะมีชุดกีฬาเนี่ยรองเท้ากีฬาก็ใส่แทบจะทุกวันอยู่แล้ว อืม อื
ก็จะมีอยู่ท้ายรถ แล้วใกล้สวนไหนไปสวนนั้น อืม
ผ่านสวนรถไฟผมก็จะถามบอกอะสวนไหนสะดวก อื
เขาก็จะรู้ว่าเดี๋ยวลงสวนนี้ใกล้กว่าครับ หรือบางทีเราไปเราอารมณ์เราอยากวิ่งสวนลุมครับ
แต่ว่าบางทีกลับไปสวนเบญจสิริสวนเบญจกิติใกล้กว่า ผมก็ถามบอกว่าสะดวกสวนไหนอืม
เขาก็บอกว่า๓สวนค่าเท่ากันครับพอกันจากจุดที่ไปผมก็จะเลือกว่าวันก่อนไปวิ่งอันนี้วันนี้ไปวิ่งนู้นก็จะเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็จอด
พอไปถึงยังไม่ต้องไม่ต้องไปส่งถึงที่ เพราะว่าเหลืออีกกิโลนึงเนี่ยบางทีครึ่งชั่วโมง ครับอื
พอเหลือกิโลปั๊บผมเปลี่ยนชุดในรถเสร็จ ผมก็อะข้างทางเปิดประตูลง พอลงปั๊บบนฟุตบาทก็กึ่งวิ่งกึ่งเดินไปสามนาทีห้านาทีแปดนาทีก็ถึงละ
แล้วก็ไป วิ่งพอวิ่งเสร็จ ก็ก็ไปรับพอดี เป็นเขาเรียก ว่าอะไรผมผมจะบอกว่าเป็นความสุขความสุขแปดบาท ได้พอดี อ่า อื ม
วิ่งเสร็จแล้วเวลาเราเหนื่อยๆ เราจะแบบอยากกินน้ำเย็นไง เออ อ่า
เป็นอะไรที่ที่นั่นเลยก็สิบบาท เพราะฉะนั้นก็พอจะลงจากรถก็มีแบงค์ยี่สิบไปใบหนึ่ง หรือเหรียญสิบไปเหรียญหนึ่ง แล้วไปถึง สิบบาท อืม อืม
ก็มีความสุขละ อืม ตอนนี้อยู่ตลาดนัดจตุจักร
นั่นลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะน้องจินนี่

กรทมครั้งแรกด้วย นี่มาช่วยกันหาเสียงอยู่
ครับพี่ปุ่นทำไมถึงเลือกมาจตุจักรครับคุณหญิงสุดารัตน์
ตรงนี้เราจะพัฒนาหรือจะช่วยเขายังไงตรงนี้
คือเขามาดูในเรื่องพ่อค้าแม่ขายทุกวันนี้เนี่ย
ปัญหาที่คนกทมร้องเรียน เมื่อก่อนเป็นเรื่องปัญหาอื่นเป็นหลักรถรถติดน้ำท่วม ครับ
ซึ่งตอนนี้ ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าณเวลานี้กลายเป็นปัญหาปากท้องเป็นหลักใหญ่ อืมอ๋

ปากท้องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไปเจอ วิกฤตเศรษฐกิจจาก การเมืองมา ก่อนนะอืม อืม
ปิดถนนมีอะไรต่างๆมีวิกฤตจาก ในเรื่องโควิดแล้วก็ เศรษฐกิจอีกเนี่ยอยู่กันไม่ ได้ โควิด อืม อืม
เพราะฉะนั้นปัญหาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นปัญหาเรื่องปากท้อง
ครับแล้วก็จะเน้นเรื่องการมาดูแลแก้ปัญหาปากท้องกับพี่น้องประชาชน

ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ ขอผู้ว่าเบอร์สิบเอ็ดส่วนสกอยู่เขตไหนดูหน้าสุดารัตน์แล้วกาเลย
คือถ้าดูจากผลตอบรับหรือว่ากระแสในขณะนี้เนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
คือทั้งในส่วนของพรรคและในส่วนของผู้ว่า คนก็จะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักแล้วก็ทราบนโยบายขึ้นเรื่อยๆนะ ครับ
พอไปถึงก็จะขอขอถ่ายรูปบ้าง ชูเบอร์ สิบเอ็ด ให้บ้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะเต็มไปหมดฮะ ครับ อืม
ในส่วนของเรื่องความเดือดร้อนร้องเรียนก็จะเป็นเหมือนกับที่เจอทุกวัน ตอนนี้ปัญหา หลักคือเรื่องปากท้อง เราเลยเลือกเป็นจตุจักรที่เราจะมาแล้วก็มา ดูแลในเรื่องนี้ครับอืมครับ อืม

โหมีแฟนๆมีคนทักทายเยอะ
หนักใจเรื่องโพลไหมมันหรือเราเราเราเอามาคิดเป็นปัจจัยไหมเคย อ๋อ
ขึ้น นำไม่ขึ้นนำ ใกล้เคียงไม่ ใกล้เคียงวัน วันนี้ก็ต้องวัน นี้ก็ต้อง บอกอย่างนี้ค่ะว่า ที่พูดตั้งแต่วันแร กว่า อะไรไม่ใช่อุปสรรคทั้งปวง อุปสรรคอยู่ที่เวลานะคะ เวลาเราน้อย ถ้าเราเป็นพรรคที่สร้างใหม่ นะคะคนอาจจะยังไม่รู้จักพรรค มากนัก ครับ อืม เวลา อืม ครับ อืม
แต่ว่ารู้จักสุดารัตน์ก็ถือโอกาสฝากทางรายการเลยว่านะเห็นหน้าสุดารัตน์คือไทยสร้างไทยเห็นหน้าสุดารัตน์ผู้ว่าสิทธาหมายเลขสิบเอ็ด ครับ
ถ้าจะสร้างร่วมกันสร้างหาทางเลือกนะใหม่ทางรอดของประเทศเหลือ ทางเดียวเท่านั้นก็คือไทยสร้างไทยนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็ต้องแต่สนามนี้เลยนะคะเลือกผู้ว่าครับ อืม ครับ
หมายเลข สิบเอ็ด และสกของไทยสร้างไทยทุกเขตไทยสร้างไทยเกิดขึ้นได้และจะสามารถ
ยุติความขัดแย้ง มุ่งดูแลนี่แหละเศรษฐกิจ ปากท้องทั้งหลายให้ประชาชน อืม ครับ

ไม่ใช่ว่ามาเพราะว่าเป็นลูกสาวของคุณหญิงสุดารัฐ
คือไม่เคยเดินช่วยแม่หาเสียงเท่าไหร่หรอก

เขาศรัทธา น้าปุ่น ครับ

เราก็มีผู้ที่มีประสบการณ์ ครับ

อย่างท่านรองผอรองสำนักวิสารเนี่ย

มันจะเป็นการสัดส่วนที่ผสมของคนทุกรุ่น

รุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นใหม่มาช่วยกัน
หลังจากคุณสิทธาและทีมงานเดินหาเสียง

ผู้ว่ากรทมของไทยสร้างไทยด้วย
และเป็นคนสร้าง ไฟฟ้าสายนี้ด้วย มาสายนี้ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าจะพูดได้ไหมว่าถ้าพรรคไทยสร้างไทย

เราตั้งเป้าว่าจะลดราคา

ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา

แต่ถ้าเกิดไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย ผมเชื่อว่าท สถานีศูนย์ วัฒนธรรม ศูทำได้เลย

ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน อืม

นะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงส่งผู้ว่าในนามของพรรค
เพราะเราไม่คิดไม่เชื่อว่าการเป็นผู้ว่าอิสระเนี่ยจะสามารถทำงานได้

ผมถามสกเขาไม่ให้ความร่วมมือคุณคุณทำอะไรได้บ้าง
เรื่องเดียวแม้แต่เรื่องเดียวนะคุณทำ อะไรได้บ้างอืม
เพราะฉะนั้นคำว่าอิสระเนี่ยนะครับผมว่าต้องพิจารณาดีๆนะครับ
ว่าที่บอกอิสระเนี่ยไม่อิสระจริงหรืออิสระปลอม
และผมเรียนนะครับว่านี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ
ที่มีคนถามว่าทำไมผมมาช่วยทางนี้นะฮะ อืม
บอกตรงๆนะฮะว่าผมก็รู้จักคุณปุณมานานนะฮะ
ผมรู้จักโดยเฉพาะคุณหญิงเนี่ยผมรู้จักสมัยที่คุณหญิงเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกเลยนะฮะ
ที่กระทรวงมหาดไทยนะผมยืนยันนะว่าคุณหญิงเนี่ย
คนที่แบบ สร้างภาพผมทำ ไม่ได้นะ มันเท่ากับหลอกประชาชนคนก รุงเทพ นะฮะ สถานีต่อไปสถานีพระราม เก้าNext station.
ผมสงสารกรุงเทพครับ นะฮะ นั้นเนี่ยเราพูดความจริงกันครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ผมถึงยอมรับไงครับว่านะฮะคุณลองไปคิดดูแล้วกันว่า

คุณจะบอกคุณจะไปนั่งอ้อนวอนทุกคนเหรอให้เขาเห็นด้วยกับคุณ
ผมถามว่าระบบการเมืองประเทศไทยเนี่ยไปอ้อนวอนเนี่ยเขาจะทำให้คุณไหม
มันก็ต้องมีอย่างอื่นพอมีอย่างอื่นมันก็หมายความว่ามันก็ ต้องไปเรื่องมีผลประโยชน์

ผู้ว่าอิสระจะเป็นทาสมากที่สุด นะคะ ใช่ฮะ
แล้วก็สำหรับค่าโดยสารเมื่อกี้กลับมาตอบค่าโดยสาร
ค่าโดยสารเนี่ยค่ะเรามองอย่างนี้
อันนี้เรามองแค่ว่า ผู้ว่าสิทธาธิวารี ด้วยอำนาจคนคนเดียวเนี่ย
ก็คือการลดให้เหลือค่าใช้จ่าย สิบห้า
จาก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ ปีได้
แต่ ถ้า ไทยส ร้างไทยเราได้บริหารได้เป็นรัฐบาลเนี่ย Between train and platform.
การเจรจาคืออย่าลืมว่าพี่คุณประภัสเป็นคนที่ก่อกำเนิดรถไฟฟ้าเลย
สมัยยุคท่านจำลองศรีเมืองให้พี่ทำ
สิ่งที่เราคิดเมื่อ ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เกิด
ดังนั้นถ้าเราได้กลับเข้ามาทำงาน เรารู้ปัญหาหมดละ
แล้วเราจะใช้หน้าที่ของเราอำนาจที่เรามีเนี่ย
เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของนักการเมือง
รับรองเลยค่ะว่าค่าโดยสารเนี่ย
เราจะเห็นค่าโดยสารที่ สามสิบ กว่าบาทที่คนอยู่ได้ที่คนขึ้นได้
เราได้เคยคำนวณกันแล้วว่าอยู่ประมาณ สามสิบห้า บาทเนี่ย สถานีต่อไป สถานี
เอกชนอยู่ ได้ ประชาชน อยู่ได้ ท่าน สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปแอร์พอร์ตเรลลิง
บาทนี่คือตลอดทั้งสายเหรอ ใช่
ทั้งรถไฟฟ้าบนดินใต้ดิน ใช่
ต้องมี mission ให้แคนดิเดตผู้ว่าทุกคนต้องทำ
วันนี้รายการของเราให้คุณสิทธาทำอะไร

มิส
ชั่นของคุณสิทธาคือการเล่นฟุตบอลกับเด็กๆย่านบางนา
แม่ทีมงานนี่ช่างหางานให้ทำนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชม
คนจะเป็นผู้ว่ามหานครได้ ประชาชนทำได้ ผู้ว่าก็ต้องทำได้

วันนี้ก็มาลงพื้นที่เขตบางนาครับพอดีเห็นเด็กเล่นฟุตบอลกันอยู่นะครับ
ก็เลยลองมาเล่นกับเด็กด้วยครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ทักษะการกีฬาของเด็กไทย
ดีมากนะครับเด็กในทุกชุมชนสามารถที่จะเตะบอลครองบอล
ไปเตะเขาเมื่อกี้นี่โดนไปประมาณ สามศูนย์สี่ศูนย์ ครับ
ถือว่าทั้งเด็กทั้งแข็งแรงกว่า แล้วก็มีการวางผู้เล่นที่ที่วางตามยุทธศาสตร์ในการเตะบอลนะครับ
การกีฬาครับเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ว่ากทมจำเป็นต้องเข้ามาสนับสนุนนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรื่องการกีฬาของกรทมเรา drop ลงไปเยอะครับ
กทมมีศูนย์กีฬาหลายแห่งแต่ว่าการสนับสนุนให้ให้เด็กมาออกกำลังกาย
ให้มีพื้นที่ในการเล่นกีฬาในการทำสันทนาการถือว่าน้อยมากๆครับ
ผู้ว่ากทมจำเป็นต้องเข้ามาดูในสิ่งนี้ครับ องค์กรกทมมีหลายส่วนที่น่าที่จะมาปรับ
แล้วก็มาทำในเรื่องของการกีฬาได้ซึ่งถ้าเกิดทำให้ดีเนี่ย
และก็สามารถที่จะทำรายได้เข้าประเทศได้ด้วยนะครับในส่วนของพรรคไทยสร้างไทย
ในส่วนของนโยบายของผู้สมัครผู้ว่ากทมตัวผมเองนะครับ
ก็มีนโยบายที่จะสนับสนุนตรงนี้นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ปกครองครับ
ส่งลูกส่งหลานนะครับเข้ามาฝึกกีฬานะครับ
เรามีเยาวชนกีฬามีนักกีฬาทีมชาติหลายๆสาขาครับที่เขาจัดกลุ่มเด็กๆนะครับ
แล้วก็มาเล่นกีฬาร่วมกันเมื่อทำอย่างงั้นได้เนี่ยเด็กของเราก็จะ
จะมีความแข็งแรงนะครับมีสุขภาพพลานามัยมีสุขภาพจิตใจที่สมบูรณ์ครับ
เป็นนโยบายที่ผู้ว่ากทมต้องเอาใจใส่และเข้าไปดูแลอย่างจริงจังครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ว่ามหานคร Street Talk ไปหลายอย่างเลยวันนี้
คุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็พี่ปุ่นด้วย

นโยบายต่างหรือสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ย
ฝากอะไรกับประชาชนทิ้งท้ายหน่อยฮะก่อนลง
ก่อนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
สำหรับในในเรื่องของกทมครับ
มีหลายงานที่จะมาเกี่ยวข้องกับผู้ว่ากทม.

กับพรรคการเมืองที่จะมาดูแลบริหารประเทศด้วยนะครับ
และอย่างกทมไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ
ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ

จริงๆแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเรามีมา ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ว่าก็มีอยู่แค่สามสายที่ใช้ได้นะครับ

และในส่วนของราคาก็ยังสูงนะครับ
ถ้าเกิดรัฐบาลกับผู้ว่ากทมเนี่ย

เราจะแก้ปัญหาต่างๆได้รวดเร็วขึ้น

ทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ทำให้รถไฟฟ้า มีมีความ
มีแรงดึงดูดให้พี่น้องประชาชนไปขึ้นมากกว่ารถยนต์
อืม เพราะฉะนั้นรถยนต์ก็ยังเยอะอยู่นะครับ
รถเมล์คนโดยสารประมาณ สาม ล้าน
แต่ว่ารถไฟฟ้ามีอยู่แค่หลักแสน

กับกำแพงอันหนึ่งที่เป็นตัวกั้นคือเรื่องราคา
ซึ่งก็ต้องประสานกันทั้งในส่วนของรัฐบาล
แล้วก็ในส่วนของกทมครับ อืมครับ คุณหญิงสรัตน์มีอะไรเพิ่มไหมฮะ ค่ะ ก็อย่างที่ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ในครั้งนี้เนี่ย มีความสำคัญ ครับ
เพราะว่ากทมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ

อย่างที่บอกว่าแผ่นพับที่ที่เคยหาเสียง
ตั้งแต่ปี สี่ห้า จนถึงวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลย

ดังนั้นเราจึงได้อยากจะให้ทุก
หารกรุงเทพให้มีความเปลี่ยนแปลง ผู้พันปุ่นหรือว่าพี่ปุ่นของเรา ครับ
สิทธาธิวารีเนี่ยหมายเลขสิบเอ็ดลงเนี่ยเพราะเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
เพราะคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้ว่ากทมนั้น จะต้องเป็นคนที่กล้าในการคิดต่าง
กล้าที่จะคิดนอกกรอบ และไม่ใช่อยู่ในระบบที่ถูกระบบราชการครอบงำ อื
จนไม่สามารถที่จะแก้ไขเรื่องใดๆได้ทำอะไรติดระเบียบติดระบบหมด
ครับ แต่ผู้พันปุ่นสิทธาธิวารีกล้าที่จะเปลี่ยนกฎ
เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน นะคะกทมจะเปลี่ยนแปลงได้อืม
คุณสมบัติของผู้ว่าสำคัญเหมาะสมของคนที่กล้าคิดต่าง
และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกรุงเทพอย่างสิทธาธิวารีสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วล่ะครับอาทิตย์ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้
ออกไปใช้สิทธิ์นะฮะเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกด้วย
ผู้ว่ามหานคร Street Talk วันนี้นะครับต้องขอบคุณทางไทยสร้างไทยด้วยนะฮะ
ครับ นาวากาศตรีสิทธาคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ค่ะ
ผู้ว่ามหานคร Street Talk กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้ผมอุ๋ยภาคภูมิลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำอักษรีสิทธาคุณหญิงสุดรัสสวัสดีครับ